คืนวานนี้นะครับตำรวจสนท่าข้ามได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีนักธุรกิจชาวจีนทำปืนลั่นใส่แฟนสาวจนเสียชีวิต
ค่ะ นะอ่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอ่าแล้วก็ไปตรวจสอบนะครับ
ปรากฏว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นหญิงสาวชาวจีน
เขาก็มากับแฟนนุ่มที่เป็นนักธุรกิจเป็นชาวจีนด้วยกันอ่า
แล้วก็มีเพื่อนนะเป็นผู้ชายคนไทยนะครับอ่า
กำลังจะขับรถไปส่งนะครับแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ระหว่างที่อยู่บนรถนั่นแหละนะครับ ซึ่ง หญิงสาวคนนี้นะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครทนแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ชื่อว่านางสาวซานแอนติงนะครับ สภาพศพก็คือถูกยิงด้วยปืนขนาด
เก้ามอมอเข้าที่หน้าอกทะลุด้านหลังหนึ่งนัด ส่วนแฟนของผู้ตายนะฮะ
ก็เป็นชายชาวจีนเนี่ยคืออาการก็แบบ ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะ
แล้วก็อยู่ในลักษณะมึนเมาด้วยนะครับพันธุ์ตำรวจเอกธีระเถรพัฒน์
ภูมิกับการสอนอท่าข้ามบอกว่า แฟนของผู้ตายนะครับ
ที่เป็นชาวจีนชื่อว่านายเซ็งนะครับอายุห้าสิบสามอ่า
แล้วก็มีเพื่อนคนไทยชื่อนายวิชัยมณีกิติกุลอายุสี่สิบสี่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
จากการสอบปากคำในเบื้องต้น เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นแปดตุลาคม
นายวิชัยนายเซ็งและนางสาวซานผู้ตายไปกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนนักท่องเที่ยวนักธุรกิจชาวจีน
ที่พัฒนาการแห่งหนึ่งแถวปฐุมวัน
เลี้ยงกันเสร็จประมาณสามทุ่ม นายวิชัยก็เป็นคนขับรถจะไปส่ง
ชายหญิงชาวจีนคู่นี้ที่เป็นแฟนกันที่คอนโดมิเนียมย่านถนนพระรามสาม
ขับรถมาถึงแถวถนนพระรามสามปากซอยสี่สิบสามนายวิชัยบอกว่าตอนนั้นเกิดปวดปัสสาวะ
ค่ะ ก็เลยไปจอดรถแล้วก็ลงไปปัสสาวะ ปรากฏว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในรถหนึ่งนัด
เพราะว่าเขาเนี่ยเก็บปืนเอาไว้วางซ่อนไว้ที่เบาะหลังแถวสองของรถด้วยนะครับ
พอวิ่งกลับมาดูที่รถพบว่านางสาวซานถูกกระสุนยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัด
คือเลือดนี่เต็มเบาะเลยค่ะ
แต่แฟนนุ่มก็คือในเซ็งนะอ้างว่าแฟนสาวคือนางสาวซาน
ซึ่งทั้งคู่ไปกินเลี้ยงมาก็มีอาการมืนเมากันทั้งคู่อะ
เขาก็อ้างว่าแฟนเขาเนี่ยเมาแฟนสาวเขาเมาแล้วไปหยิบปืนของนายวิชัยขึ้นมาเล่น
แล้วปืนมันลั่นใส่หน้าอกของแฟนสาวจนเสียชีวิต
นี่ฮะ ตำรวจบอกว่าปืนกับรถเนี่ยแน่นอนว่าคือของนายวิชัยคนไทยนะ
ตอนนี้กองพิสูจน์หลักฐานก็จะไปเก็บตรวจสอบอะไรทุกอย่างอย่างละเอียดนะครับ
ส่วนแฟนนุ่มของผู้ตายถือว่าเป็นคนเดียวที่อยู่บนรถตอนเกิดเหตุ
ตอนเนี้ยเท่ากับว่าให้การภาคเศษ ค่ะ
คืออ้างว่าฝ่ายหญิงไปหยิบปืนขึ้นมาเล่นแล้วทำปืนลั่นใส่ตัวเองจนเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาประกอบ
อย่างเช่น มีเขม่าวคราบดินปืนอยู่ที่มือของตัวหนุ่มชาวจีนคนนี้ไหม
พยานแวดล้อมอื่นมันจะมีไหมอย่างเช่นเคยมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่า
โกรธเคืองทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะฮะ
ก็ปล่อยตัวไปก่อนนะครับให้กลับที่พักไปยังอยู่ในไทยนะครับ
เดี๋ยวได้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เรียบร้อยมาแล้วทีนี้ก็ค่อยว่ากัน
ถ้าไม่พบคราบเขม่าวดินปืนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการยิงอะไรพวกนี้เลยเนี่ย
ก็ไม่เป็นไร แต่ท่านมีลักษณะของการ ตรวจพบคราบเขม่าวดินปืนเวลา
ถ้าคนยิงมันจะมีมีหลักฐานพบไง ยิงกับจับมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะ
ถ้าแบบไปช่วยแฟนยิงแล้วเอาจับปืนออกอะไรออกกับเหนียวไกลยิงเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
เพราะว่าก็เป็นคนเดียวอะคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้ตายอะใช่
ก็ต้องเป็นคนเดียวที่ให้ข้อมูลแต่ก็ต้องรอหลักฐานจากการตรวจสอบเพิ่มเติม
เพราะเพื่อนชาวไทยเขาลงไปข้างล่างไง
แต่เขาก็เอ๊ะไม่รู้ว่าไปรู้ได้ยังไงว่าเพื่อนชาวไทยคนนี้ซ่อนปืนเอาไว้ตรงไหนยังไง
หยิบออกมาได้ยังไงอะไรแบบนี้หลายอย่าง